คุณผู้ชมค่ะมาดูต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องสวยกันหน่อย
เรื่องสวยที่ว่าเนี่ยเป็นเรื่องรางวัลที่หลายคนลุ้นอยู่ว่า
งานนี้จะเป็นชื่อเราหรือเปล่าอยากจะฟังข่าวดีให้ยิ้มแบบรับสวยเลยนะคุณผู้ชมนะ
กับการลุ้นโชคกิจกรรมทายผลบอลโลกกับไทยรัฐนั่นเอง
เชียร์บอลให้มันเฮลั่นรับโชคของเรานะ
ตอนนี้ปรายศนียบัตรที่ทายอาเจนติน่าว่าเป็นแชมป์ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง นะ
อย่างที่เราบอกไปเมื่อวานนี้มีทั้งหมดสี่สิบสี่ล้านฉบับคุณผู้ชม
รวมทั้งได้พิมพ์โปสตการ์ดออนไลน์ของผู้ที่ทายทีมแชมป์ถูกต้อง
แอปพลิเคชันพร้อมโพสต์ด้วยมาในรูปแบบของปรายศนียบัตร
แล้วก็ส่งมอบเข้าคลังไทยรัฐครบนะฮะเรียบร้อยแล้วรวมแล้วคุณผู้ชม
ล้านฉบับที่ทายถูกต้องนะฮะ
เรียกได้ว่ายังคงต้องใช้เวลาคละกรองปรายศนียบัตรให้ได้ทั่วถึงอีก
เพราะว่าเวลาคุณผู้ชมส่งมาเขาส่งมาเป็นปึงปึกใหญ่
เลยก็เอากระจายแบบนี้ให้มันทั่วถึง
แล้วเมื่อวานนี้ค่ะมีกำลังใจดีมาสองท่านนะคะ
น้องอินสารินกับน้องท็อปแท็บจิรกิจ
มาเยี่ยมชมการคัดแยกมาเป็นศักดิ์ขีพยาน
เห็นแล้วน้องบอกตะลึงมากไม่เคยเจอกองปรายศนียบัตรมากมาย

ทั้งคู่อวยพรให้คนที่ส่งปรายศนียบัตรมาร่วมสนุกนั้นสมหวังกันด้วยล่ะค่ะ

พอเดินเข้ามาก็ตกใจกับปริมาณคนแล้วก็ปริมาณธนบัตรที่มา

เขาบอกว่าคนแต่ละคนเนี่ยส่งกันมาทีแบบห้าร้อยกว่าใบพันใบเลยอย่างนี้
ก็ลุ้นนะเพราะรู้สึกว่าใครจะเป็นผู้โชคดีคนเดียว
ขอแสดงความยินดีนะครับกับใครก็ตามที่ได้ไปนะครับ
ก็ใช้เงินนี้อย่างคุ้มค่าอ่า
น้องก็ให้กำลังใจแล้วก็แสดงความยินดีล่วงหน้ากันมาแล้วนะคะ
เจอน้องอินขอถามเรื่องวันคล้ายวันเกิดหน่อยสิ

เจ้าตัวบอกว่าปีนี้ผมยี่สิบแปดแล้วครับ
ตื่นเช้าทำบุญทานข้าวกับแฟนคลับ
แล้วก็ปีนี้ให้นาฬิกากับกำไรเป็นของขวัญให้กับตัวเอง

ส่วนตัวไม่หวังอะไรมากค่ะอยากให้แฟนมีความสุขนะฮะ
รวมไปถึงเพื่อนอย่างท็อปแท็ปก็ถือจังหวะดี
วยพรวันเกิดให้หนุ่มอินในตอนนั้นด้วยค่ะ

ก็ขอให้เพื่อนแบบงานเยอะยี่สิบแปดแล้วนะครับผม

ก็ซื้อนาฬิกาแล้วก็ซื้อ อีกเรือนหนึ่งครับอีกเรือนหนึ่ง
แล้วก็ซื้อกำไรให้ตัวเองนิดหน่อย

ก็นานครับผมนานที่จะแบบว่าซื้อของชิ้นใหญ่ชิ้นหนึ่ง
รู้สึกว่าโอเคมันก็เป็นการลงทุนด้วยอะไรอย่างเงี้ย Happy Birthday ด้วยนะคะ ก็ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ปังๆของน้องนะคะ ค่ะใช่แล้วค่ะ